คลิปน่ารักนะครับของแนนทัดดาวนึกแจ้ง
ก็ใช้เวลาว่างในการสอนภาษาไทยเพื่อนร่วมทีมชาวญี่ปุ่น

เดี๋ยวดูแล้วนะครับว่าสอนแล้วเนี่ยจะพูดได้ลื่นไหลไหมเดี๋ยวไปดูกันครับ

เพราะว่าผมพูดครั้งแรกเนี่ยยังลิ้นพันกันอยู่เลย
เมื่อสักครู่นี้ที่จะพูดประโยคนี้เนี่ยก็ยังกลัวลิ้นพันกันอยู่เลยครับ

ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก